อรรถกรศิริลัทธยากรพลังประชารัฐในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก่อนที่ผมจะ เริ่มอภิปรายเนี่ย
ผมยืนยันกับท่านประธานและที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ในความรู้สึกลึกแล้วผมไม่เห็นด้วยกับกระบวนการในวันนี้
ที่เราจะมาใช้ หนึ่งห้าหนึ่ง เนี่ย มาตัดสิน
เพราะว่ามันมีความเหลื่อมล้ำนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เสนอญัตติในวันนี้
ซึ่งไม่ว่าทางท่านประธานท่านจะกรุณาถามในทิศทางใดก็ตามเนี่ย
มันจะมีฝ่ายหนึ่งได้เปรียบและมีอีกฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบเสมอ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการประชุมร่วมกันของรัฐสภา
หรือว่าจะเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่กระทั่งการประชุมของวุฒิสภา
ถ้ามีความเห็นที่ไม่ตรงกัน มันก็มีสิทธิ์นะครับ
ที่หนึ่งในสมาชิกในห้องประชุมนั้นเนี่ยจะหยิบยกในเรื่องของการตีความขึ้นมา
ซึ่งในบางครั้งในบางคราวอาจจะทำให้การประชุมไปสู่ถึงทางตันได้

กับผมวันนี้ขออนุญาตอภิปราย ให้ความเห็น ต่อเรื่องที่รัฐสภาของเรา
กำลังให้ความสนใจและมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณา
กับผมทราบดีครับว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน
คนทั้งประเทศครับ ให้ความสนใจว่า
ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
ซึ่งแน่นอนครับ การกระบวนการการคัดสรรคงจะใช้เวลาอีกไม่นาน
ผมท่านประธานเราในฐานะสมาชิกรัฐสภาพี่น้องประชาชนคนไทย

แต่อย่างไรก็ดีครับก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย
ก่อนที่ประเทศไทยเราจะมีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย
แน่นอนครับมันก็ต้องผ่านกระบวนการ
ในการคัดสรรผ่านรัฐสภาของเราเนี่ยแหละครับ

การตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ย
มันไม่ได้เป็นการตัดสินใจอยู่ในที่สภาแห่งนี้เท่านั้น
มีความเห็นที่แบ่งแยกเป็นสองฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นความเห็นของสมาชิกรัฐสภา
ไม่ว่าจะเป็นความเห็นของนักวิชาการ
ไม่ว่าจะเป็นความเห็นของพี่ๆสื่อมวลชน
หรือแม้แต่กระทั่ง ในสภากาแฟของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทย
ในเรื่องของการว่าเราสามารถ

ลงมติ ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่

ซึ่งแน่นอนครับไม่ว่าใครจะให้ความเห็นเท่าไหร่
ไม่ว่าใครจะให้ความเห็นอย่างไร
ก็คงจะไม่หาคงไม่สามารถหาข้อสรุปได้
ยกเว้นที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้นะครับ
ที่จะสามารถตีความเป็นลายลักษณ์อักษร
ตีความกฎหมายนะครับแล้วก็มาใช้เสียงของสภา
เสียงของรัฐสภาแห่งนี้ออกเสียง
ในญัตติที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอ
ตีความญัตติการเสนอคุณพิธา
ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับด้วยความเคารพ
ได้ถูกเสนอ ได้ถูกรับรอง
ได้ถูกผ่านการให้ความเห็น
ได้ผ่านการลงมติจากรัฐสภาแห่งนี้
เมื่อสักครู่นี้เพื่อนสมาชิกก็ได้บอกไปครับว่า
ท่านได้อธิบายว่ามีการเสนอชื่อมีการลงความเห็น
มีการลงมติ แต่ท่านไม่ได้ใช้คำว่า
มันเป็นยติ แต่ด้วยคุณลักษณะที่
เพื่อนสมาชิกได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้รวมถึง
ผมได้ย้ำในวินาทีนี้เนี่ย
มันชัดเจนครับว่าการเสนอชื่อ
ของท่านพิธาเป็นญัตติ
ไม่ว่าท่านจะบอกว่าเป็นยติพิเศษ
เป็นญัตติที่มีความพิเศษเป็นญัตติที่มีความสำคัญ
สุดท้ายแล้วลักษณะรูปร่างของมัน
ก็คือเป็นยติครับผมยืนยัน
และ พอผมสรุปได้ว่า
การเสนอชื่อของท่านพิธาเนี่ย
เป็นยติ ผมก็ขออนุญาตอ้างอิง
ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ผมไม่ต้องอธิบายครับพวกเราทราบกันดี

ญัตติที่เสนอให้ท่านพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

จากสมาชิกรัฐสภาในสัปดาห์ที่แล้ว
ตามกฎหมาย
กับผมจึงขอแนะนำเรียนต่อท่านประธานครับว่า
และขอย้ำนะครับว่า พวกเราหลายๆคนไม่ได้ปิดกั้นโอกาส
พวกเราหลายๆคน ไม่ได้ที่จะพยายาม
ผลักดันไม่ให้เกิดการเสนอชื่อขึ้นมา

พอมีเพื่อนสมาชิกได้เสนอ ญัตตินี้ขึ้นมา
เสนอท่านพิธาให้คัดสรรบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี

ผมจึงสรุปอย่างนี้ครับว่า

มีกระบวนการการพิจารณาครบถ้วนแล้ว

และไม่สามารถเสนอใหม่ได้ในที่ประชุมสมัยนี้

จากสัปดาห์ที่แล้วสู่วันนี้เนี่ย
กับผมมองว่าสถานการณ์ยังเหมือนเดิม
ผมขออนุญาตอ้างอิงนะครับขออนุญาตอ้างอิงถ้าอ้างอิงคำพูดเพื่อนสมาชิกท่านใด
ก็ต้องขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วย
แต่ในการประชุมตัวแทนพรรคการเมืองที่เราใช้คำว่าประชุมวิปทั้งสามฝ่าย
ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ยังไม่มีการแต่งแต่งตั้งวิปอย่างเป็นทางการ
แต่คนที่เข้าร่วมประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแต่ละคนก็เป็นตัวแทนของพรรคการเมือง
เข้าไปร่วมหารือกันว่าเราจะทำยังไง
ผมเรียนท่านประธานและที่ประชุมครับว่า
มีความห่วงใยจากเพื่อนสมาชิกที่ อยากจะเห็น
รัฐสภาเราสามารถเดินหน้าต่อไปได้
มีความห่วงใย ที่อยากจะเห็น การลงมติในวันนี้
แต่ อ้างอิงข้อบังคับสถานการณ์จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อาทิเช่น เพื่อนสมาชิกบอกว่า
บุคคลที่จะถูกคัดสรร และลงมติในวันนี้เนี่ย

ว่านโยบายที่ท่านหาเสียงมาโดยตลอด
นั่นก็คือความพยายามในการจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ

ว่าท่านจะยกเลิก

หรือท่านสามารถแสดงหลักฐานที่เป็นรูปธรรมได้ไหมว่า
ตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ท่านไปขอความร่วมมือกับสมาชิกรัฐสภา
ไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวก็ตาม

ต้องการที่จะเปลี่ยนใจกลับมาลงมติให้ท่าน
ถ้าท่านสามารถแสดงหลักฐานตรงนี้เป็นรูปธรรม
ต่อพวกเราสมาชิกรัฐสภาได้
ผมเชื่อว่านั่นคือเหตุผลที่ท่านจะสามารถลงมติใหม่ในวันนี้ได้
นั่นคือเหตุผลที่ท่านจะสามารถเสนอชื่อซ้ำบุคคลเดิมคือท่านพิธา
เพื่อมาเป็นบุคคลที่จะถูกคัดสรรในวันนี้ได้
แต่ก็ไม่มีสัญญาณ
ดังนั้นผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมมองว่า ญัตติที่ตกไปแล้ว
ไม่มีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไม่สามารถถูกเสนอซ้ำใหม่ได้
หลายคนหลายท่านครับอาจจะบอกว่า รัฐธรรมนูญใหญ่กว่าข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
ผมมองอย่างนี้ครับ พอผมลองอ่านบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญในมาตรา
ระบุไว้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะครับว่า

ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา

ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
นอกจากนี้บางมาตรานะครับ

ก็ระบุชัดเจนเป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกครับมีเนื้อหาดังนี้ว่า
การประชุมร่วมกันของรัฐสภาให้ใช้ข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา
รัฐธรรมนูลไม่ได้บอกครับว่าการเสนอชื่อซ้ำทำได้หรือไม่ได้

แต่รัฐธรรมนูล ได้บอกเป็นในว่ากระบวนการในการ ประชุม
กระบวนการในการดำเนินการ กระบวนการในการเลือกสรรบุคคลที่จะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ให้คัดสรรผ่านการดำเนินการภายใต้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
ดังนั้นเองครับ ทุกอย่างชัดเจนครับว่า
พวกเรา ต้อง และมีความจำเป็นที่จะต้องเคารพ
การข้อบังคับการประชุมของรัฐสภา
ซึ่ง ถ้าผมตีความซึ่งอาจจะตีความไม่เหมือนกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับ
ในสภาของเราแห่งนี้ทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ ในการตีความแตกต่างกัน
ผมก็ตีความว่ารัฐธรรมนูล ส่งเจตนารมณ์นะครับ
ให้พวกเราปฏิบัติตามข้อบังคับ
ดังนั้นเองครับจากความเห็นที่กระผมได้ขออนุญาตนำเสนอผ่านท่านประธานไปยังที่ประชุมนะครับ
กับผมเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกบางท่านนะครับที่บอกว่า
การเสนอชื่อของท่านพิธาในวันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามท่านครั้งสุดท้ายครับ